เชื่อผมไหมว่างูเขียวเนี่ย

ถ้าไม่เชื่อดูข่าวนี้กันฮะ

มันโผล่ออกมาที่ตู้ลำโพงเครื่องเสียง

ซึ่งนำนักท่องเที่ยวมาส่งบริเวณสวนนกชายนาฏ

เขาเป็นที่รู้กันครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว

อนุรักษ์พันนกที่สำคัญของชัยนาธ

บอกว่ามาช่วยจับงูออกไปหน่อย

ก็หนีไปผ่านไปยี่สิบนาทีดูแล้วไม่ได้ผลนะครับ
มันเป็นงูเขียวพระอินทร์ครับคืองูชนิดนี้เนี่ยพิษมันอ่อนไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์

จากนั้นทีมกู้ภัยก็นำงูไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

ที่ผมบอกว่าเชื่อหรือเปล่าว่างูเขียวเนี่ยมันชอบฟังเพลงกับชอบไปเที่ยว
เพราะว่าพนักงานขับรถบัสเนี่ยเล่าบอกว่า
พานักท่องเที่ยวไปที่วัดแห่งหนึ่งนะครับ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วเอารถไปจอดไว้ที่ใต้ต้นไม้

กิ่งไม้ใบไม้มันติดอยู่กับหลังคารถเลย
คาดว่างูตัวนี้แหละมันมาจากอายุทยา
แล้วมันก็เลื้อยเข้าไปในแอบอยู่ที่ลำโพง
ตอนนั้นคนขับบอกว่าคือตอนที่เห็นงูเนี่ยนะ

แล้วหันไปเห็นงูงูมันทำยังไงอยู่รู้ไหม
มันผงกหัวตามเสียงเพลง
ก็เลยสันนิษฐานว่ามันน่าจะชอบฟังเพลง

ก็เที่ยวตั้งแต่พระนครศรีอยุธยามาจนชัยนาธเลยอะ

แหมก็ซูมทะเบียนให้เห็นซะอย่างนั้น